เรื่องราวของความเชื่อมีให้ได้นำเสนอกันทุกวี่ทุกวันอะเนาะ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความเชื่อของต้นตะเคียน
หรือว่าที่ฮอตฮิสข้ามปี

แต่ในช่วงนี้ผมรวบรวมมากับความเชื่อที่มันแตกต่างออกไป
สถานที่ที่เราอาจจะยังไม่เคยเล่า

กับสถานที่ที่หลายคนเชื่อว่า

และมักจะสมปรารถนา

ศาลหลวงปู่ชีปากขาว
ไปกันที่ร้านครัวควันฟืน
ร้านตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมสายเก่า
ตำบลโคกหม้ออำเภอเมือง

ตัวเองเป็นผู้สร้างสารนี้

ศาลหลวงปู่ชีปากขาว
เนื่องจากตอนที่มาค้าขายใหม่
ตนเองนอนหลับแล้วฝันว่า
มีองค์พระพี่นางสุพรรณกัลยาขอมาอยู่ด้วย
จึงขอให้ตั้งศาลให้ และจะมีปู่ชีปากขาวมาอยู่ด้วย
ตนจึงบอกว่าถ้าเกิดหนูทำให้
ขอให้การค้าดีขึ้นมีโชคมีลาบ
หลังจากตั้งสารเสร็จเรียบร้อย ก็มีโชคลาภจริงๆ
ทั้งเรื่องค้าขายและการเสี่ยงโชคลาภ
ในเรื่องของโชคลาภนั้นตั้งแต่ตั้งศาลมา
ตนก็โชคดีมาโดยตลอด
ต่อกันที่สุสานเด็กตายทั้งกลม
ไปกันที่บริเวณข้างศูนย์มูลนิธิการกุศลวิเศษชัยชาญ
ตำบลศาลเจ้าโรงทองริมถนนสายวิเศษโพทอง
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ที่นี่เป็นที่ตั้งสุสานป่าช้าฝังเด็กตายทั้งกลม
โดยมีการปักไม้พร้อมพวงมาลัยแขวนอยู่เป็นจำนวนมาก
บนหลุมหลายสิบหลุม เต็มพื้นที่สุสาน
รวมทั้งของเล่นเสื้อผ้าเด็กขนมนมเนย
ที่มีคนนำมาบนบานสารกล่าวกันตามความเชื่อจนเต็มสุสาน
นอกจากสุสานเด็กเทวรูปกุมารรูปปั้น
สิ่งลี้ลับที่เห็นอยู่นี้แล้ว
ที่นี่ยังมีต้นตะเคียนที่แกะสลักเป็นรูปหญิงสาวสวยงาม
เท่าตัวคนจริง ที่มีคนไปพบว่า ถูกทิ้งอยู่กลางทุ่งนา
ต่อมาเมื่อสิ้นสุดคดีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จึงได้นำไปไว้ที่บริเวณสุสาน
งานนี้ชาวบ้านก็ไม่พลาด ที่จะเดินทางมาขอโชคขอลาภเป็นประจำ
และเมื่อประสบผลสำเร็จสมปรารถนา ก็จะนำสิ่งของมาเซ่นไหว้ถวายจนเต็มสุสาน
ว่ากันว่า มีคนที่ไม่เชื่อเคยมาท้าทายลองดี ผลคือเจอดีไปตามๆกัน
และสุดท้ายกับสารเพียงตาน้องป้าย
ได้โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับศาลเจ้าที่ตั้งในป้ายรถเมล์แพรกษาจังหวัดสมุทรปราการ
ที่มีความเชื่อเรื่องตำนานการทิ้งศพเด็กทารกและตำนานการขอโชคลาภ
ป้ายรถเมดังกล่าว พบสารสร้างด้วยไม้ทรงเรือนไทย
สภาพเก่าความสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร ตั้งอยู่กลางป้ายรถเมล์
ด้านในศาลมีตุ๊กตาผู้หญิงหนึ่งตัวสภาพเก่า
ด้านบนสารเขียนข้อความว่า น้องป้ายเพศชาย
พร้อมกับตัวเลขจำนวนมาก ที่หน้าศาลมีโต๊ะรูปทรงวงกลม
มีของเส้นไหว้จำพวกนมเปรี้ยวน้ำดื่มตุ๊กตา
วางอยู่ที่หน้าศาล คุณอรุณีสิริวรรณา
ชาวบ้านในระแวกนั้นเล่าว่า เมื่อประมาณหกปีก่อน
คนงานในร้านของตนเอง ได้พบศพเด็กทารก
ที่มีถุงพลาสติกห่อไว้ อยู่ในกระถางต้นไม้
ตรงป้ายรถเมนี้ ซึ่งเมื่อก่อนฝั่งตรงข้าม
จะเป็นอู่รถเมษายยี่สิบห้า และมีกระเป๋ารถเมย์คนหนึ่ง
เขาเชื่อเรื่องลี้ลับจึงมาบนบานสารกล่าว
ว่าถ้าถูกรางวัลเขาจะมาตั้งศาลให้
กระทั่งกระเป๋ารถเมย์คนดังกล่าวถูกรางวัล
รับโชคไปสองหมื่นบาท เขาจึงซื้อสารมาตั้งให้ตรงป้ายรถเมล์
พร้อมตั้งชื่อศาลว่า ศาลน้องป้าย
หลังจากนั้นมาก็มีคนมาขอโชคลาภ
พร้อมกับซื้อนมเปรี้ยวเสื้อผ้าน้ำแดง
มาวางที่หน้าศาลเป็นต้นมา จนถึงปัจจุบัน